มาถึงมาถึงคอลัมน์ตลาดสดการเมืองหน่อยค่ะ
แหมพูดถึงเรื่องของการแต่งตัวของบรรดาแกนนำค่ะ
ไม่ได้หมายถึงว่าการประโคมแบรนด์เนมนะ
แต่เวลาไปลงพื้นที่เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามใช่ไหม
อย่าขี้ตั๋วเด้อ อย่าขี้หกเด้อ
คำโบราณกล่าวไว้ว่าเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวต้าหัว
เอ้ย ต้องหลิ่วตาตาม
อยู่ในพื้นที่เขาก็ต้องปรับตัวให้เนียนกลมกลืนไปกับสถานที่
ยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ฤดูวางไข่ หยอกค่ะ
ไม่ใช่ต้องเป็นฤดูการของการเลือกตั้งเหล่าบรรดาบิ๊กการเมือง
ก็ต้องออกพบปะประชาชนแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
ไปที่ไหนก็ต้องงัดชุดท้องถิ่นมาใส่
อย่างหนุ่มใหญ่นายนี้เฮียอู๊ดด้าหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ขึ้นไปแอวเหนือแอวดอย เลยจัดเต็มทั้งเสื้อชนเผ่าและเครื่องประดับประดา
ที่ห้อยมาจนเส้นประสาทคอแทบอักเสบ
แต่เฮียเขาบอกว่านี่แหละอัตลักษณ์ของชาวมงค์
ใครจะมาลอกเลียนแบบกันบ่ได้นะเจ้า
ส่วนสองลุงก็ใช่ย่อย ลุงคนน้องมาแบบพื้นๆแค่เสื้อพื้นเมือง
แต่ลุงพลพี่นี่สิคะแม่แม่มีสวมหมวกชาวเขาดูดูเฟรนรี่เชียว
ส่วนแม่นางคนนี้หย่องไปอีสานทั้งที
มีหรือจะยอมพลาดตั้งวงจกปลาร้าปลาแดกกับชาวบ้าน
แบบแซ่บอีหลีแซ่บคักม่วนซื่นกันไป
ของปลาแดก
ข้าวจี่แซ่บอีหลีค่ะ
ส่วนหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนชื่อไอทิมก็ไม่ยอมน้อยหน้า
มายืนยันท่องภาษาอีสานอยู่ข้างเวที
บอกว่าตอนนี้ไอว่าวได้แล้วหลายคำแล้วเด้ออีล่าเด้อ

ปิดท้ายกันที่สาวน้อยนางนี้
นึกว่านางเอกจากบอลลีวูดมาเปิดตัวหนังอินเดีย

สวยสะพรั่งจนหนุ่มไทยหนุ่มแขกเหลียวมองจนคอเคล็ด
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ อุ้งอิงจิงกาเบลแพทองธารนั่นเอง
ที่มาในชุดภาระตะงานเทศกาลแห่งแสงสว่างของชาวไทยเชื้อสายอินเดีย
เรียกว่าจัดเต็มคาราเบลกันเลยนะจ๊ะนายจ๋า
เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามกันจริง ๆ นะฮะ ค่ะ

ฉันต้องลงพื้นที่เหรอคะดิฉันไม่ได้เป็นแกนนำค่ะ
โอเค คุณผู้ชมครับ ในบรรยากาศนับถอยหลังเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งในปีนี้ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่นานเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้นะฮะในหัวข้อเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพรรคการเมืองใด
ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในปีนี้แหละ
ร่วมกันตอบแบบสอบถามครับว่าเลือกตั้งที่จะถึงนี้ คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพรรคใด
เริ่มครั้งแรกก็คือเดือนมกราคมนี้สำรวจคะแนนความนิยมของคนไทยที่มีต่อพรรคการเมือง
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่อาจจะเปลี่ยนไปในช่วงเวลาต่างๆครับ
ง่ายที่สุดแคปหน้าจอนี้ไว้ถ่ายภาพนี้ไว้ได้เลยครับ
เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยได้ร่วมแสดงความเห็นตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สิบเก้า มกราคม สี่ ทุ่ม
แล้วเราจะประกาศผลเนี่ยเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ สิบเก้า ลงความเห็นวันสุดท้าย สี่ ทุ่ม
นี่ค่ะดิฉันสแกนละแล้วก็เข้าไปดูมี คำถามอยู่ห้าข้อค่ะให้คุณผู้ชมไปตอบอย่าลืมนะคะไปตอบได้เลยนะคะอา อา